นี่ก็เป็นภาพพระบรมชายาลักษณ์
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นางจิดาภาปรักษาร่วมปลูกต้นพิกุลด้วยกัน
ปัจจุบันนางจิดาภาอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตข้าราชการครูบ้านหัวนาคำในอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น

ก็ยังมีนางสาวสากลนิลล่าวัย เจ็ดสิบสาม ปี
ชาวบ้านหัวนาคำที่ได้ถวายงานในลักษณะเดียวกันด้วยค่ะ
โดยต้นพิกุลคู่ก็ได้เติบใหญ่ให้ร่มเงาเป็นบริเวณกว้าง
ใครที่ไปวัดก็สามารถอาศัยร่มเงาของต้นพิกุล
พระองค์ท่านทรงปลูกในการทำสมาธิด้วย

ตอนที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินที่วัดอีสาน

ตอนนั้นเป็นช่วงที่ยังเป็นครูฝึกสอนค่ะ
สง่าเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
ให้รอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
โดยบอกว่าพระองค์จะทรงปลูกต้นพิกุลในวัด
จึงมอบหมายให้เป็นคนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต้นพิกุลค่ะ

เป็นสุดยอดของของที่เกิดมาเลย
ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้นะคะ
มีวันที่รับเสด็จท่านแล้วก็ปลูกต้นไม้กับท่าน
ท่านก็ถามด้วยว่าเออ รอนานไหมเหนื่อยไหมท่านจะพูดต่อกันยาวเลยค่ะ
เลยบอกว่ารอนานแต่ไม่เหนื่อยเพคะ
ตอนที่ช้อนเอาต้นมือมือช้อนต้นไม้จะปลูกนะคะ
ท่านบอกว่าช่วยกันปลูกสิปลูกด้วยกัน
ท่านเอามือมาช้อนทับข้างข้างข้างล่างนะคะ

เราน้อมเราเอาพระราชดำรัสของท่านไปใช้ใน
ท่านบอกว่าให้พอเพียงก็แบบพอเพียงค่ะ
ก็กินใช้อย่างพอเพียงทำทุกอย่างก็พอเพียง
ให้ให้เป็นคนที่ทำแบบสุจริต
ท่านบอกว่าให้ถือข้อนี้ไว้เป็นที่ตั้ง
ส่วนด้านนางสาวสากลผู้ที่ถวายงานปลูกต้นพิกุลต้นที่สองก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
เจ้าอาวาสสั่งให้เป็นผู้ถือต้นพิกุลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตอนนั้นก็คิดเพียงแต่ว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมารับใช้พระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด
เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตก็เข้าวัดบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านค่ะ